พาไปที่กาญจนบุรีช่วงนี้เนี่ยโจรมันก็ชุกชุมเนาะ
จะด้วยอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะสถานการณ์จะไม่ดีหรือว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี
แต่ว่ามันไม่ควรทำนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันมีโจรเข้าไป
ไปร้านมินิมาตรสองแห่งในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมเนี่ย
จังหวะเนี้ย อะ อะนี่แหละค่ะ นี่แหละสวมเสื้อแบบนี้นะคะ ท่าเดินเขา แปลกๆนะคุณ นะ เออ
เป็นลายทางสีฟ้ากางเกงขายาวก็เดินเข้ามาดูด้อมมองมองก่อนนะ
เนี่ยแล้วก็มีเสื้อยืดไม่ใช่เป็นผ้าคุมหัวนะ
แต่เขาใช้เสื้อยืดสีแดงโพกหน้าแล้วก็ศีรษะ
เพราะว่าจะปิดอำพลางใบหน้าก็คงจะรู้แหละว่ามันมีกล้องวงจรปิด แล้วก็
มาแล้วนะฮะมาแล้วตรง เคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะ นี่ นี่แหละค่ะ
นี่ชูปืนแล้วนะมือขวาถือปืนอยู่นะฮะ
จังหวะนี้แหละค่ะอย่างที่คุณสืบสกุลบอกนะ
เขาเอาปืนเนี่ยไปจี้พนักงานแล้วก็บอกว่าให้ส่งเงินมา
ตำรวจบอกว่าแหมพอรับแจ้งเหตุนะคะก็รีบออกไปค่ะ
คือพอเขาเหมือนเขารู้ตัวจังหวะที่เขากำลังเนี่ยจี้มือพนักงาน

ทีนี้เนี่ยพนักงานก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันจะต้องใช้สแกนค่าสินค้า
มันถึงจะเปิดลิ้นชักเงินแล้วถึงจะเอาเงินให้ได้
น้องพนักงานผู้ชายเนี่ยมีสติมาก
ใช่ค่ะก็คือทั้งสองคนจริงก็นิ่งมากนะคะ
โจรมันยื่นถุงให้ใส่เงินนะฮะแต่พนักงานบอกเปิดลิ้นชักไม่ได้
ต้องเอาสินค้ามาแล้วพยายามพูดบ่ายเบี่ยง
และที่เห็นพนักงานเนี่ยเดินไปเดินมานี่คือเขาบอกเขาหลบนะ

ถ้ายืนนิ่งเดี๋ยวไม่แน่จะถูกยิงหรือเปล่า
กลัวมากแต่ก็มีสติอยู่

เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะจังหวะนั้นเริ่มมีลูกค้า

ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยคนเริ่มเข้ามาแล้ว
ก็จุดแรกเนี่ยเป็นมินิมาตรจุดแรกที่ไม่ได้เงิน
ตามถนนในชุมชนที่ถนนพัฒนาการเลียบทางรถไฟ
ออกทางบ้านหัวนาทะลุนะคะมันเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านอู่ทอง
อยู่ที่ตำบลปากแพรกค่ะแล้วก็เขาจอดรถอยู่ริมถนนหน้าปั๊มน้ำมัน
ก่อเหตุจุดที่สองจุดนี้เนี่ยจุดนี้ได้เงินไปแล้วนะรอบนี้
คือได้ไปประมาณสองพันกว่าบาท
แล้วก็หลบหนีไปทางสี่แยกวังสารพีที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ทีนี้ทางด้านผู้จัดการร้านที่จุดแรก
เขาก็เล่าแบบนี้คุณอภิชาติบอกว่า
ตอนที่คนร้ายเข้ามาและบอกว่าจะเอาเงินให้ส่งเงินมา

แล้วเขาสังเกตเห็นว่าปืนที่คนร้ายเนี่ย
เอามาขู่เนี่ยมันน่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ที่สำคัญคนร้ายมีอาการสั่นตลอดเวลา
เหมือนกับคนติดยาเสพติดลองฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ
แล้วก็บอกผมว่าให้เอาตังค์ใส่ถุงกับปืน
ปืนก็ชี้ทั้งผมอะ ชี้ให้ตังค์ใส่ถุง ผมก็เบี้ยง เบี้ยงกลัวไง
กลัวโดน เขาก็บอกว่าให้ตังค์ใส่ถุงเร็ว เร็ว แล้วก็มีลูกค้าเขาก็เจอ
เห็นพอดี ลูกค้าก็เจอลูกค้าเจอตกใจก็วิ่งออกไปลูกค้า อืมอืม
ผมบอกผมไม่มีกุญแจเปิด เขาบอกต้องเปิดได้ดิ

คนร้ายเขาก็มองดูข้างนอกก็เริ่มมีลูกค้ามาแล้วครับ
ลูกค้ามาแล้วเขาก็เลยรีบเก็บปืนแล้วก็รีบวิ่งออกไปเลย

พิชาผู้จัดการร้านสติดีมากในการแก้ไขปัญหา
อันนี้เป็นมินิมาตรจุดแรกนะคะทีนี้เราไปดูกันที่จุดที่สองหน่อย
นางสาวอีฟพนักงานร้านจุดที่สองนะคะเขาก็เล่าเหมือนกัน
เล่าว่าคนร้ายเนี่ยก็ใช้ปืนมาข่มขู่เขาแบบนี้แหละ
แล้วก็บอกว่าให้เปิดลิ้นชักเอาเงินมา
แล้วจังหวะนั้นเขาบอกว่าใช้มือเนี่ยคือล้วงเอาเหรียญไปด้วยนะ
ตัวเองตกใจมากกลัวทำอะไรไม่ถูกได้สติ
วิ่งไปบอกเด็กปั๊มให้แจ้งตำรวจค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเองก็เลยไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีนะคะ

ก็ยังคงแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแหละ
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนีไป
ก็ยังไม่พบเบาะแสแต่ยืนยันว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้ไม่ยาก
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็จับภาพไว้ได้ชัดเจน
แล้วก็ต้องไล่ตามเส้นทางไป